คุณผู้ชมจำคดีนี้ได้ไหมคะวันที่เก้ากันยายนที่จังหวัดตรัง
มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งขับรถมากับลูกชายวัยสิบสี่ขวบ
ขับฟอร์จูเนอร์มาแล้วถูกคนร้ายค่ะขับกระบะตามมาประกบแล้วใช้ เอ็ม สิบหก ยิง
สองสามีภรรยาเสียชีวิตคาที่นะคะส่วนลูกชายบาดเจ็บสาหัส
ตำรวจเขาก็สืบสวนจนรู้แล้วแหละว่าคนก่อเหตุหรือว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ย
หนึ่งเป็นรองผู้อำกับการสอบสวนสพร่อนพิบูล
สองเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีอีกคนนึงด้วย
ออกหมายจับกันไปเรียบร้อยจับได้คนแรกยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ส่วนวันนี้อีกสองคนที่เหลือเข้ามอบตัวแล้ว
เบื้องต้นปฏิเสธนะคะ
แต่ตำรวจมองว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการขัดแย้งส่วนตัว
เพราะว่าสิ่งที่ทำให้ตำรวจออกหมายจับได้เนี่ย
คือเขาไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วเห็นเลยว่ามันคือการวางแผนกันมา
เพราะว่าขับกระบะตามรถผู้ตายมาตลอดเลยนะคะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะเกิดขึ้นที่ถนนเพชรกะเสม สี่ศูนย์สาม
สายตรังทุ่งสงศ์หน้าสนามกีฬาชนไก่ควนเมา
ในอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะคะนี่ค่ะฟอร์จูเนอร์สีขาวคือรถของผู้ตาย
กระบะสีดำคือรถคันก่อเหตุขับตามกันมาแบบนี้นะคะ
ผู้ตายเนี่ยคือนายวิรยุทธ์ขุนอินกับนางสาววราพรเพียรดีนะคะ
เป็นสองสามีภรรยาที่ทำอาชีพรับซื้อน้ำยางพาราสด
ส่วนลูกชายที่นั่งมาด้วยวัยสิบสี่ปีอาการสาหัส
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน
เรื่องนี้ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เนี่ย
สั่งการเองเลยนะคะว่าต้องไล่ล่าตัวคนร้ายให้ได้ตำรวจก็แกะรอยจากวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ตามไปเรื่อยจนสามารถรู้ตัวคนเกาะเหตุทั้งหมดรวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็ให้สารออกหมายจับ
คนแรกคือพันธ์ตำรวจโทวริทรประสิทธิ์ชัยชาญวัยสี่สิบแปดปี
คนนี้เป็นถึงรองผู้กำกับการสืบสวนสพร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนที่สองคือนายจีรศักดิ์กลับขันวัยห้าสิบแปดปี
และคนที่สามคือนายชำนิชำนาญกิจวัยสี่สิบห้าปี
คนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองในตำบลแก้วแสนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ออกหมายจับไปแล้วแล้วนายจำนิเนี่ย
จะถูกจับตัวได้เมื่อวานซืนนี้เองคือวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะคะ
ตำรวจไปจับได้ที่ปั๊มน้ำมันในพื้นที่อำเภอทุ่งสงศ์
นายชำนิคนนี้คือเจ้าของรถกระบะสีดำที่ขับตามผู้เสียชีวิตแล้วก็ใช้เกาะเหตุ
ซึ่งพอก่อเหตุเสร็จเนี่ยเขาก็เอากระบะคันนั้นไปเผาทิ้ง
ทำลายหลักฐานในสวนยางพาราที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชเรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะเหลือเป็นซากแบบนี้ส่วนทีมยิงเขาบอกว่าทีมยิงมีสองคน
ก็คือพันธุ์ตำรวจโทวริทรกับนายจีรศักดิ์ซึ่งล่าสุดมอบตัวแล้วทั้งคู่นะคะ
มอบตัวกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเบื้องต้นให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหาค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่ปักใจเชื่อก็แจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับไปก่อน
แล้วก็นำตัวให้กับพนักงานสอบสวนสพรัศดาจังหวัดตรัง
ไปเอ่อสอบปากคำกันต่อซึ่งมีรายงานว่าพันตำรวจโทวริทรเนี่ย
จะขอลาพักร้อนก่อนถูกออกหมายจับแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นซากกระบะที่ถูกเผาเนี่ยตำรวจก็ยึดไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะคะ
ป้ายทะเบียนทั้งปลอกกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก มม สิบแปด ปลอก
หนึ่งสี่ศูนย์เก้าตรังอีกคันที่ผู้ต้องหาใช้เป็นรถขับนำทาง
อันนี้คือหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจยึดมาได้แล้วนะคะ จากการสืบสวนเบื้องต้นตำรวจบอกว่า
สาเหตุเนี่ยมันคือความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวระหว่างพันธ์ตำรวจโทวริทธรกับนายวรยุทธ์ผู้ตาย
ซึ่งนายวิรยุทธ์เนี่ยขู่จะยิงพันตำรวจโทวริธรพันตำรวจโทวริธรก็เลยบอกว่าต้องชิงลงมือก่อน
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปที่สพรัศดาที่ควบคุมตัวพันตำรวจโทวริทรเอาไว้นะคะ
ตอนเช้าก็มีการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนแล้วโดยเป็นการสอบปากคำแยกนะคะ
คุมตัวพันตำรวจโทวริทรไว้ในห้องคนเดียวแยกจากผู้ต้องหาคนอื่นอื่น
ส่วนช่วงบ่ายก็ยังคงอยู่ในห้องคุมตัวนี่แหละแล้วก็ไม่มีญาติไม่มีครอบครัวเดินทางมาเยี่ยมเลย
จนกระทั่งนี่ค่ะเป็นจังหวะที่นำตัวพันตำรวจโทวริธรขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังไปฝากขังศาลจังหวัดตรัง
เขาบอกว่าจังหวะที่พาเดินออกมาจากสพเพื่อขึ้นรถเนี่ยตำรวจคุ้มกันความปลอดภัยค่อนข้างเข้มงวดนะคะ
ครับ ส่วนกระบะอีซูซูค่ะที่บอกว่าตำรวจยึดได้แล้วที่ว่าถูกเผาเป็นซากเนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่จอดไว้ที่หลังโรงพักเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าด้านหลังเนี่ยมีไฟเผาแค่เล็กน้อย
แต่ว่าห้องโดยสารถูกไฟเผาเสียหายทั้งหมดนี่ค่ะ

ไปดูพื้นที่บรรยากาศที่บ้านของพันตำรวจโทวริทรกันหน่อย
เขาบอกว่าอยู่ห่างจากสถานีตำรวจรัศดาแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น
ก็ไม่เจอใครค่ะหน้าบ้านปิดประตูรั้วเงียบ
ด้านในมีคุณแม่ของพันตำรวจโทวริทรอยู่กับญาติอีกแค่หนึ่งคนนะคะ
พี่ชายของนายวีรยุทธ์ผู้ตายค่ะนายสมศักดิ์ขุนอินเขาบอกว่า
จนถึงตอนนี้ตั้งแต่เก้ากันยายนที่น้องตายจนถึงวันนี้เนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ความขัดแย้งที่ว่าเนี่ยระหว่างน้องชายกับกลุ่มผู้ต้องหามันคืออะไร
ตัวผมเองก็รู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหาอยู่บ้างนะแม้ว่าจะไม่สนิทกัน
แต่ก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นปมขัดแย้งเรื่องการซื้อขายน้ำยางอะไร
ถ้าจะให้นึกออกเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ก่อนเกิดเหตุ
น้องชายเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังว่ารู้สึกว่ามีรถขับตาม
แต่น้องก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเป็นรถแบบไหนสงสัยไหมว่าจะเป็นใครอะไร
ผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก ตอนนี้มันผ่านมาเดือนกว่าจะสองเดือนอยู่แล้ว
สิ่งที่ผมต้องการคือ หนึ่ง จับตัวคนทำผิดมาลงโทษให้ได้
ให้ความเป็นธรรมกับชีวิตของน้องชายแล้วก็น้องสะพ้ายที่ต้องเสียไป
ครอบครัวยอมรับว่ากังวลมากเพราะว่าหนึ่งในผู้ต้องหาเป็นถึงตำรวจยศสูงอะค่ะ
ตำรวจโทเป็นรองผู้อำกับการสอบสวนด้วย ครอบครัวตอนนี้มีการไปยื่นคัดค้านการประกันตัวต่อศาลแล้ว
เพราะว่ากังวลเรื่องของความปลอดภัยนะคะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
เขาเห็นว่ามีรถติดป้ายทะเบียนปลอมมาจอดซุ่มอยู่ที่บ้านพ่อของเขาที่อยู่ห่างไปไม่ไกล
ก็เลยต้องรีบไปแจ้งให้ตำรวจตรวจสอบคือตอนนี้ครอบครัวรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลย
มีคนติดตามเขาอยู่ตรงนี้
เลย เลย เป็นรถอะไรครับ มันเขาเขาไม่ได้

แล้วก็เลยแบบนั้นคือเหมือนกับว่า
เขาคือคนตายเองเขาคงจะไม่คิด
ปมความขัดแย้งมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจรับซื้อเหมือนแบบตัดหน้าตัดราคา
ไม่ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่เพราะเขาคนซื้อ
ล็กไม่ใช่ซื้อใหญ่อะซื้อแบบซื้อแบบเขาซื้อเล็ก
ตามบ้านบ้านซื้อแบบรถพ่วงอะนะของ

ใช่ใช่ครับใช่นั่นแหละใช่เหมือน

มันเป็นตำรวจใช่ไหมครับคือเขามีเขามี
เขามีตำแหน่งใหญ่อยู่แล้วนะ
คนธรรมดาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ใครจะมาช่วยเขามั้ง
หลายคนสงสัยว่าแล้วอาการ
ของลูกชายผู้ตายทั้งสองคนที่ว่าอาการสาหัส
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างน้องยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ

น้องยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ยังต้องรับการผ่าตัดอยู่เรื่อยเมื่อวานนี้ก็เพิ่งผ่าไปเองนะคะ
ตอนนี้เนี่ยอาการน้องพ้นขีดอันตรายแล้วก็จริงแต่ยังต้องอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
อยู่ค่ะ ซึ่งวันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชเนี่ยตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพันตำรวจโทวริธรแล้วก็นายจิรศักดิ์สี่ข้อหาหนัก
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ส่วนนายชำนิชำนาญกิจที่โดนจับไปก่อนหน้านี้ที่เป็นเจ้าของรถกระบะเนี่ย
โดนแจ้งข้อหาเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าค่ะ